ข่าวนี้อาจจะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะคะ
หนักหน่อยค่ะเป็นเหตุการณ์พ่อนะคะเป็นห่วงลูก
ลูกถูกกลุ่มคู่อริไล่มา
สุดท้ายพ่อไปคว้าปืนกะว่าจะไปยิงขู่คู่อริ
แต่กระสุนปืนค่ะมันไม่ไปโดนคู่อรินะสิครับ
มันไปโดนพลเมืองดีที่เขาโดยสารมากับรถตู้
ที่เขาไม่ได้รู้อีโน่อีเหน่อะไรเลย
สุดท้ายผู้หญิงคนนี้อายุยี่สิบเจ็ดปีนะคะ
เป็นผู้โดยสารมากับรถตู้เสียชีวิตครอบครัวเอง
ก็เศร้าใจนะคะเพราะว่าก็ไม่มีใครคาดคิดหรอกค่ะ
ว่าจะเกิดเรื่องร้ายแบบนี้ขึ้นนะคะ

ล่าสุดคนก่อเหตุชื่อว่านายสุภาชัยนวมทอง
มอบตัวกับตำรวจสพพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเซาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คนนี้แหละค่ะหลังก่อเหตุใช้อาวุธปืนขนาดสิบเอ็ดมิลลิเมตร
ไล่ยิงกลุ่มวัยรุ่นที่มีเรื่องกับลูกชาย

พลเมืองดีที่เขาไม่ได้รู้เรื่องเลยนะ
คือนางสาวอริสาปราบภัยอายุยี่สิบเจ็ดปี

ขณะที่เธอโดยสารมากับรถตู้
ขับผ่านมาตรงจุดเกิดเหตุ
ริมถนนสาย สามศูนย์สี่ ขาเข้า
บริเวณหน้าศูนย์การค้าสิริพนม

นายสุภาชัยคนก่อเหตุรับสารภาพบอกว่า
ตนเองเป็นผู้ก่อเหตุเพียงคนเดียว
ไม่ได้ตั้งใจที่จะยิงรถตู้คันดังกล่าวเลย
เพียงแค่ยิงขู่กลุ่มวัยรุ่น

โดยยิงขึ้นฟ้าจำนวนสี่นัด
จังหวะนั้นช่วงจังหวะที่ลดปืนลง

มาจับแฮนด์รถจักรยานยนต์ก็คือรถมอเตอร์ไซค์
ปรากฏว่าเคราะห์ร้ายจริงค่ะ
เพราะว่ากระสุนมันยิงออกไปอีกหนึ่งนัด

เจาะเข้าไปรถตู้คันนี้ค่ะ

ก็เลยทำให้คุณอริสาเธอเสียชีวิต
นายสุภาชัยคนก่อเหตุบอกว่าไม่ได้ตั้งใจ

ขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ
ถ้าตั้งใจยิงคงโดนเด็กไปแล้ว เรายืนยันว่าเรายิงขึ้นฟ้าอย่างเดียว ยิงขึ้นฟ้าแล้วมือลงมาจับแฮนด์กดจังหวะ
ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้ครับอืมขอโทษไม่ได้ตั้งใจ

ข้อกล่าวหาแหละค่ะ เพราะว่ามันมีคนตายอะค่ะ
นี่นะคะสามข้อหานักสุดคือฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาค่ะ
มาดูฝากฝั่งครอบครัวของผู้เสียชีวิตกันหน่อยนะคะ
ก็ได้มีการนำร่างของคุณอริสากลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิด
จังหวัดบุรีรำเราไปพูดคุยกับสามีของผู้ตาย
ชื่อว่านายสมใจเชนชัยบอกว่าคืนวันเกิดเหตุก็คือแปดธันวาคมที่ผ่านมา
ตนเองและภรรยาเพื่อนบ้านรวมทั้งสิ้นแล้วเจ็ดชีวิต
เมารถตู้จากบุรีรำเพื่อจะกลับไปทำงาน
ที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
ภรรยาเนี่ยคุณผู้ชมดูตามกราฟิกนะคะ
ภรรยานั่งแถวที่สองริมหน้าต่างแล้วก็ข้างตนเองด้วย
ระหว่างทางมาถึงอำเภอพนมสารคามจู่เหมือนรถโดนปลาด้วยของแข็ง
จากนั้นสักพักเดียวค่ะได้ยินเสียงภรรยาร้องโอ๊ย
พอหันไปมองที่ท้องเลือดไหลทะลักออกมาเลยนะคะ
ก็เลยแจ้งให้คนขับพาตัวภรรยาไปส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าไม่ทันนะคะเพราะว่าสุดท้ายภรรยาเธอเสียชีวิต
คุณสมใจเล่าต่อบอกว่าตนเองมีอาชีพเป็นช่างเชื่อมต่อเติมร้านค้า
ส่วนภรรยาเป็นช่างทาสีเฟอร์นิเจอร์อยู่กินกันมาสิบปี
มีลูกด้วยกันสองคนก่อนเกิดเหตุลางานกลับบ้านมาเกี่ยวข้าว
ที่บ้านเกิดบุรีรำกำลังจะกลับไปทำงาน
แต่มาเกิดเหตุการณ์เศร้านี้ซะก่อนนะคะนี่ค่ะลูกน้อยนะคะ
ทีนี้ทราบข่าวว่าผู้ก่อเหตุเข้ามอบตัวแล้ว
แต่ยังไงก็แล้วแต่อยากให้ผู้ก่อเหตุช่วยเหลือเยียวยาครอบครัว
เพราะที่บ้านมีแค่ตนเองกับภรรยาที่เป็นเสาหลัก
หาเลี้ยงครอบครัวเท่านั้นค่ะ
ยินแต่ตอนเหมือนเหมือนมีอะไรมากระทบรถเหมือนมีใครเครื่องขวดเข้ามาที่รถนะครับ แล้วระหว่างนั้นภรรยาบอกว่ายังไง ก็ร้องได้คำเดียวโอยนะครับ โอยแล้วเขาก็เงียบไปเลยครับแล้วเขาก็ชักเก่งไปเลยครับ ไม่ได้พูดได้อะไรกันเลยครับร้องหาแค่แม่เขานะครับลูกคนเล็ก แต่คน อยู่อยู่กับตากับยายครับปกติลูกคนเล็กไปด้วยกันไหมคะจะอยู่ด้วยกัน
อยู่ที่บ้านกับตากับยายให้ยายกับตาเลี้ยงครับก็ไม่รู้จะพูดอะไรครับก็ ให้กฎหมาย ให้กฎหมายอะไรนะครับ ทำตามกฎหมายไปดีกว่าครับ
นี่สามีของผู้ตายนะคะก็หวานอมขมกลืนแล้วค่ะ

ส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะ
ล่าสุดท่านได้มอบให้ยุติธรรมจังหวัดแนะนำการช่วยเหลือเยียวยา
เตรียมเอกสารยื่นคำร้องขอความช่วยเหลือจากกองทุนช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
แล้วก็ในวันนี้เวลาบ่ายโมงตรงนะคะ
ญาติญาติเองก็จะทำพิธีชาปนกิจศพคุณอริสาที่วัดหนองไซนะคะ
ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ